จังหวัดสระบุรีนะครับมีชาวบ้านประมาณสามสิบครอบครัวครับ
ไปซื้อที่ที่มีการจัดสรรเอาไว้แบ่งขายเป็นแปลงแล้วก็ไปปลูกบ้าน
ปลูกบ้านเสร็จไม่มีน้ำไฟใช้ตามที่โฆษณาเอาไว้ครับ
ที่ดินจัดสรรเนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวา มีโฉนดที่ดินทุกแปลงครับ
สาธารณูปโภคครบครันทีเดียวนะฮะแล้วก็ยื่นกู้ได้ทุกอาชีพ
คือคำโฆษณาของโครงการเนรมิตมงคลเจริญของตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคร์
จังหวัดสระบุรีก็ทำให้คนที่เห็นแล้วก็อยากจับจองพื้นที่นะครับ
เจ้าของขายจนหมดทุกแปลงครับมีชาวบ้านกว่าสามสิบครอบครัวก็เข้าไปสร้างบ้านอยู่
อย่างนายสมนึกเสือเอ่งครับตัดสินใจซื้อที่ดินมาสองแปลงราคาแปลงหนึ่งสามสามแสนสองแปลงก็ประมาณหกแสนครับนำไปสร้างบ้านตามแบบที่ฝันเอาไว้อีกทั้งพนักงานขายยืนยันนะครับอีกหกเดือนจะมีน้ำใช้มีไฟฟ้าใช้
แต่ว่าผ่านมาสองปีทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
ก็เลยมาร้องกับรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ
มาคุยกับ คน ขายคนขายครับเขาก็บอกว่า เข้ามาพาดูว่า
ไฟมันเป็นอย่างนี้น้ำไฟหกเดือนเสร็จพร้อมเสร็จ
อะไรก็จะเดินให้นี่ผมก็มาปลูกก็มาอยู่ก็สอง
จะสองปีแล้ว อืม ก็ไฟก็ตกตก อืม
เวลามาเชื่อมมาออกเหล็กออกอะไรไฟก็ตก
น้ำก็ไม่ไหลบางวันไหลก็น้ำมันจะเหม็น
เพราะว่ามันเป็นดูจากบ่อน้ำขึ้นมาอืม
แล้วพวกเราใช้มันไม่ได้ผ่านกองอะไรเลยผิดหวังครับผม
แต่เราก็ต้องไอ้เนี่ยเพราะเราไม่มีเงินก้อน
เราจะไปสามารถซื้อที่ได้ อืม
เรามีที่มีอะไรมันผ่อนได้ครับ
เราถึงได้ได้ซื้อเพราะเราไม่มีเงิน
โอ้โหแย่นะฮะอยู่มาสองปี
น้ำไฟยังไม่มีนะเอ่อ
ขณะที่นางคำพาเรียนพิษบอกว่าที่ผ่านมา
เธอก็พยายามสอบถามเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของน้ำปลาปลามาตลอด
กับพนักงานขายของโครงการแต่ก็ถูกบ่ายเบียงมาเรื่อยมานะครับ
แล้วก็ให้ผู้ซื้อไปร้องเรียนเอาเอง
ซึ่งไม่เหมือนกับที่ทำสัญญาเอาไว้ตั้งแต่แรกครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของโครงการ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนรับฝากขายเฉยเขาว่า
เพราะว่าโครงการนี้มันหลายเจ้าที่มาซื้อเขาว่าอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกว่าไปศูนย์ดำรงธรรมมั่งไปอำเภอมั่ง

เราไปร้องเรียนเขาบอกว่าให้พวกคุณเดินก่อนแล้วพวกผมจะเดินตามเขาว่าอย่างเงี้ย
นอกจากนี้ชาวบ้านก็ไปสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของอำเภอหนองแคจึงรู้ว่าที่ดินผืนนี้ยังไม่ได้โอนเป็นที่สาธารณะนะครับ
แต่หากโอนแล้วชาวบ้านต้องหาเงินมากกว่า สี่แสนบาท เพื่อขอดำเนินการติดตั้งหม้อแปลง ทั้งที่ต้องเป็นความรับผิดชอบของโครงการ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนสิครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบและแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องนี้กันต่อได้ในรายการรถปลดทุกข์ของเราในวันพรุ่งนี้นะครับ